พื้นที่ไหนที่น้ำท่วมขอความกรุณาเลยนะครับ
อย่าไปเสี่ยงเห็นไหมที่โคราชเมื่อกี้
ที่รถบัสเอียงกระเท่เล่ไป

ส่วนที่นครสวรรค์ครับรถกระบะนะครับ
ขับไปนะฮะคงจะไม่เห็นนะฮะคือเขามีแผงกั้น
นะครับแล้วมีป้ายบอกบอกว่าตกคอสะพานเนี่ยครับ
คือไม่เห็นป้ายแล้วเลยไปปั๊บน้ำมันท่วมไม่เห็นใช่ไหม
ตกคอสะพานแบบนี้ฮะถนนมันขาดน้ำมันซัด
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรอดหนึ่ง
แล้วก็อีกคนนึงลอยน้ำหายไปครับ
นี่คือสภาพนะครับของรถกระบะอีซูซูสีเทา
ทะเบียนบ่อใบไม้วแหวนเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่พระนครศรีอยุธยา
เขาขับตกคอสะพานถนนสายลาดยาวเขาชนกัน
ที่ตะบนวังซ่านอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ครับ
คือถูกน้ำป่าจากแม่วงเนี่ยซัดขาดไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
คือรถที่ขับมาเนี่ยคือมองไม่เห็น

เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านไปช่วยกันกู้รถขึ้นมานะครับ
แล้วก็ช่วยผู้โดยสารที่อยู่ภายในเป็นครอบครัวเดียวกันได้แล้ว
แต่ว่าพบผู้เสียชีวิตครับคือนายสมเวศแสงสมราช
อายุหกสิบสามปีเป็นผู้บาดเจ็บนะฮะ
ขออภัยครับคุณสมเวศเสียชีวิตนะฮะ
แต่ผู้บาดเจ็บมีอีกก็คือคุณนางสาววัชลาพรแสงสมราชอายุสามสิบ

นอกจากนี้ยังมีคนหายอีกคนนึงนะนะครับที่มาด้วยกัน
คือนางไพร้อแสงสมราช
เจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้ยังหาไม่เจอไม่รู้รอยไปไหนนะครับ
นายนาธีทองแพงผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าบอกว่า

แล้วก็มีกลวยวางกั้นไว้สองอัน
แต่รถคันดังกล่าวเนี่ยขับมาเขาพยายามตะโกนบอกแล้วแต่คนขับไม่ได้ยินฮะ
คนขับไม่ได้ยินพุ่งตกลงไปตรงถนนที่ขาด
ก็เลยรีบไปช่วยเอาคนขับรีบเอาออกมา
เอาไม้ยื่นให้เกาะแต่ปรากฏว่าเขาไม่เกาะครับ
ก็เลยถูกน้ำพัดลอยหายไปโอ้โหเหตุการณ์นี้ระทึกจริง
ไปดูที่จังหวัดยะลาครับคุณผู้ชมครับมีเหตุรถหกล้อบรรทุกหนักมา
เอาน้ำดื่มมาเอาน้ำแข็งมาเต็มคันเลยนี่นี่คันนี้
ขับผ่านสะพานเข้าหมู่บ้านนิคมสร้างตนเองพัฒนาภาคใต้
นี่เลยครับมันหักกลางแบบนี้เลย
ในตำบลตลิ่งชันอำเภอบรรนังสตาครับการ
ทุกหนักทำให้สะพานเก่ามันซุดลงที่กลางสะพาน
รถนะครับถอยหลังถลายลงไปด้านล่างขับต่อไปไม่ได้แล้วฮะ
ล่าสุดประสานให้รถยกมาเคลื่อนย้ายออกไปแล้ว
เอาล่ะสิแล้วสะพานพัง
แต่ทำยังไงล่ะชาวบ้านกว่าสามหมู่บ้าน
อยู่กันประมาณ สองพัน กว่าคนได้ครับ
บ้านทัพช้างกิโลเมตรที่ยี่สิบหก
สัญจรแทนไปก่อนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แต่ขอโทษมันอ้อมอีกหกถึงเจ็ดกิโลเมตร

นายอมรชุ่มช่วยนายอำเภอบรรนังสตานะครับ
ท่านมาดูติดตามสถานการณ์แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่า

พอเจอรถหนักเข้าเนี่ยมันก็ซุดตัว
ตอนนี้นะครับประสานให้ทางหลวงชนบท
เร่งซ่อมแสงให้ใช้กันได้

ไม่งั้นชาวบ้านอ้อมกันไกลเกือบสิบกิโลครับ ค่ะ